หลายคนน่าจะยังไม่ออกจากบ้านดีแล้วครับคุณผู้ชมฮะต้องมาฟังเรื่องราวเหล่านี้ก่อน
เพราะว่าใครวางแผนจะท่องเที่ยวด้วยเครื่องบินเนี่ยเขาลดราคาตัวให้หลายสายการบินเลย

อีกเรื่องหนึ่งน้ำมันหมดถังกันยัง
ถ้าหมดแล้วเติมได้เลยนะตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันลดราคาแล้วลดเยอะด้วย
ติดตามทั้งหมดนี้ในเช้านี้ต้องรู้ เช้านี้ครับใครใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์แล้วหมดถังพอดีนะแวะเติมเลยเติมปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมฮะเฮแน่นอนเพราะเช้านี้น้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์ปรับลดราคาลิตรละหนึ่งบาททุกชนิดแต่ อี แปดสิบห้า เนี่ยลดลิตรละหกสิบสตางค์นะอะแต่ก็ถือว่าลดเยอะอยู่
ใครที่ใช้น้ำมันดีเซลไฮพรีเมียมอันนี้ก็ได้ลดคุณผู้ชมลิตรละหนึ่งบาทเหมือนกันมีผลตีห้าที่ผ่านมา
แต่แต่แต่ดีเซลชนิดอื่นยังคงตรึงราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่
บาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะจนถึงยี่สิบหกกันยายนนี้
ตามมติของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบน.
แม้ว่าสถานการณ์น้ำมันในตลาดโลกจะลดลง
แต่ว่าการตรึงราคาไว้ครั้งนี้จะทำให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เพิ่มการเก็บเงินเข้ากองทุนได้ถึงลิตรละสองบาทเนี่ย
ชดเชยกองทุนน้ำมันที่ติดลบอยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
ดีเซลจะมีการปรับลดราคาอีกหรือเปล่านะครับ
ส่วนเรื่องต่อไปครับเรื่องนี้ใครเดินทางด้วยเครื่องบินมีข่าวดี
เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ร่วมกับ หก สายการบิน
จัดโครงการลดทั่วฟ้าบินทั่วไทยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
มอบส่วนลดพิเศษ สามร้อย บาทต่อหมายเลขการจองจำนวน ห้าแสน สิทธิ์
เพียงแค่กรอกโค้ดนะคุณผู้ชมจำโค้ดดีๆ
แล้วที่สำคัญเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบตุลาคม
และใช้เดินทางระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โครงการนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาคาดกันว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ทั้งปีถึงหนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะ
เรื่องสุดท้ายที่ต้องรู้เลยก็คือผู้ค้าสลากนี้ต้องรู้
แก้ไขได้โดยพันโทหนุนสันสนาคมครับ
ผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
การซื้อล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ตุลาคม สองพันห้า
มีสลากจอง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เล่ม
มีผู้มีสิทธิ์ทำรายการเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคน
อาจทำให้ผู้มีสิทธิ์ไม่ได้รับสลากครบทุกคน

เปิดให้ทำรายการได้ สาม ช่องทางก็คือ หนึ่ง.
เคาน์เตอร์สาขาธนาคารกรุงไทย
และอินเทอร์เน็ตทั้งเน็ตแบงค์และก็แอปเป๋าตังค์
ท่านก็เลยแนะนำนะให้ทำรายการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
เพราะว่ามันสะดวกด้วยรวดเร็วเสถียรและปลอดภัย